ไม่ได้คุยกันนะเพราะเพราะกำนันนกนี่ก็ผมระดับประเทศเนี่ย
เรามีกำนัน เจ็ดพันสองร้อยสิบห้า ตำบลเนี่ย ครับ
เราก็จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัดระดับอำเภอ
ไปคุยตัวแทนเพราะว่าคุยทั้งประเทศไม่ได้อยู่แล้ว
เคยได้ยินชื่อเสียงไหมฮะเคยได้ยิน
ระดับหนึ่งนะแต่ว่าแต่ก็ตัวเขาไม่มีบทบาทในในระดับชมรมระดับประเทศ
ระดับอำเภอก็ก็ มีหนึ่งในยี่สิบสามตำบลที่อยู่ในพื้นที่ของของอำเภอเมืองเนี่ยสองร้อยสองร้อยสิบเจ็ด คือไม่

ไม่ได้เป็นกำนันดังอาจจะว่าไปในในเชิงที่
อาจจะเขาเขาทำธุรกิจแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในบทบาทของการยุทธการของสมาคม

ก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าผมเองขออนุญาตท่านภาคภูมิว่า
ในนามตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศเนี่ย
เราขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของ ผู้เสียชีวิตท่านสารวัตรสิว
แล้วก็ผู้รับบาดเจ็บ ที่เกิดเหตุที่บ้านกำนัน
เรารู้สึกว่าเราเราเราเสียใจ
และแม้กระทั่งผู้กำกับที่เสียชีวิตเราก็ถือว่าเป็นสูญเสียทรัพยากรของประเทศ
ที่ได้สร้างอย่างอย่างอย่างคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ต้องเสียชีวิตเนี่ย
เราก็รู้สึก เสียใจไปด้วย
แต่ว่าด้วยความยินดีว่าการเป็นกำนันเนี่ย
การเป็นนำพวกเราเนี่ยเรามี เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล
เหมือนคุณมีอาวุธปืนหนึ่งกระบอกคุณมีรถหนึ่งคันน่ะ
คุณได้รับใบอนุญาตมาเนี่ย คุณกระทำผิดกฎหมายคุณต้องถูกดำเนินการ
เรายืนยันว่าในการดำเนินการเนี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้ทุ่มเททั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ว่าต้องหาผู้กระทำผิดในครั้งนี้ให้กับพวกเราและประชาชนทั้งประเทศ
ได้เห็นว่าใครกระทำผิดอย่างไรทุกขั้นตอน
ขณะนี้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานสัมภาษณ์ทุกขั้นตอนว่า

มีบ้านกำนันมีผู้ช่วยเหลือกำนันมีภาพถ่ายที่เป็นทางวิทยาศาสตร์
ก็มีวงจรปิดบ้านกำนันถูกทำลายแต่ว่าข้างบ้าน
พื้นที่ถนนมีไม่รู้กี่ร้อยตัว
ผมยืนยันว่าต่อไปนี้ในการกระทำความผิดกฎหมายของผู้ที่จะคิดจะทำความผิดเนี่ย
มันเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว มันสามารถตรวจสอบได้
แต่ทีนี้ท่านมองยังไงว่าโอ้โหคนก็เลยมองว่า
กำนันเนี่ยเอาตำแหน่งกำนันเนี่ยไป ไปทำตัวให้เป็นผู้มีอิทธิพล
เชิญตำรวจมากินเลี้ยงประจำเดือนจะมา ทำอะไรกันหรือเปล่า
อะไรยังไงไปประมูลงานได้งานเป็นพันล้านรถบรรทุกเป็นร้อยคัน
อย่างนี้คนก็เลยมองว่าเอาตำแหน่งกำนันไป ไปทำให้

การการรับเหมาของของของท่านบ้านกำนันนกเนี่ยผมทราบข่าวท่านคุณพ่อเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนแล้วก็ทำธุรกิจนี้มาก่อนแล้ว
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ทำได้เป็นประชาชนธรรมดาก็ทำได้
ถ้าเขามีบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความพร้อม
อำนาจดำเนินการ เครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพเนี่ย
เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะทำได้
กำนันผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ มีอาชีพ ทุกคนก็ประกอบอาชีพตามกฎหมาย
ถ้าคุณประกอบอาชีพที่ผิดกฎหมายหรือจับได้
ไล่ทันว่าคุณเนี่ย มีอิทธิพลนะคุณก็ต้องตรวจสอบถูกออกถูกพักอะไรอย่างนี้ครับ
แต่กำนันทำทำธุรกิจแบบนี้ได้ในกฎหมายไม่ได้ห้ามอยู่แล้วไม่ได้ห้าม
ไม่เหมือนนักการเมืองที่ว่าห้ามถือครองหุ้นสื่อห้ามอะไรอย่างนี้
ถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เขาเขาไม่ได้ห้ามเรื่องธุรกิจอะไรเลยใช่ไหมครับ
เรามีระเบียบการการเป็นกำนันว่าจะด้วยการเลือกก่อน
เรามีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยระเบียบการเลือกไม่ใช่เลือกตั้งนะ
การเลือกกรกตนี้ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง
แต่ผู้บังคับบัญชาระดับอำเภอเป็นผู้ตรวจสอบการเลือกอย่างสุจริต
ว่าด้วยการดำเนินการของการเลือกเนี่ย
กำนันผู้ใหญ่บ้านประกอบอาชีพได้
นอกจากจะว่าในพื้นที่ที่ตัวเองเป็น เป็นกำนันอยู่
และมีภรรยาเป็นนายกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ

อันนี้ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้ในในโบตอนนั้นนะใน
เทศบาลนั้นนะ ระบุเลยเป็นกฎหมายเป็นเขาจะเขาจะระบุเอาไว้เลย อ่า
กฎหมายเป็นระเบียบว่า ใช่ ถ้าผมเป็นกำนัน แล้วผมต้องมีญาติเหรือฮะหรือว่า
ต้องเป็นคู่สมรสหรือเป็น มีชั้นอยู่ เขาก็มีชั้นอยู่มีชั้นอยู่ อาจจะชั้นอยู่
ฉันสามีภรรยาพี่น้องอะไรเงี้ยไม่น่าจะได้ คุณจะไปประมูล
งานไปอะไรพวกนี้ในตำบลนั้นในตำบลนั้นไม่ได้ที่กำนันดำรงตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นคุณจะทำธุรกิจทำงานก่อสร้างประมูลงานอะไรคุณ
ทำได้ ใช่ใช่แต่ไม่ต้องไปไม่ใช่เป็นญาติที่ประโยชน์ทับซ้อนนะเขาก็มีระเบียบอยู่
ที่ที่ว่าว่าด้วยของกฎหมายปปชที่ที่พูดถึงการประโยชน์ทับซ้อนของการ
เป็นญาติเป็นผู้บริหารปกครองท้องถิ่น ที่ที่ต้องการจัดซื้อจัดจ้างอันนี้
นี่ก็ต้องแต่กำนันพูดถึงทั่วไปก็ประกอบอาชีพนี้ได้ เพียง
แต่ว่าไอ้การที่คุณได้งานมาเนี่ยมันจะโปร่งใสหรือไม่โปร่ง

ก็ไปตามเหตุของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
ว่าการจัดซื้อจัดจ้างว่าโดยการตกลงจ้าง

เป็นเป็นช่องทางราชการที่ดำเนินการ

แต่ผู้จัดจ้างต้องปฏิบัติตามระเบียบของการจัดซื้อจัดจ้าง

แต่ว่าถ้าผู้ว่าจ้างไม่ไม่สุจริต

คุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็
ทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ